เมื่อกี้เห็นน้องนัทใช่ไหมกำลังท้องอยู่เป็นว่าที่คุณแม่
มาต่อกันที่ว่าที่คุณแม่อีกหนึ่งคนที่ก็สวยไม่แพ้กันเลยจ้
ของเราตอนนี้ท้องได้เท่าไหร่สี่เดือน
ตอนนี้ก็ไปล้านลาอยู่ที่อเมริกากับคุณสามีนู่น
งานนี้เพื่อนดารารุ่นน้องอย่างสาวแซมมี่

แล้วก็แอบอิจฉาพี่ไอซ์อยู่เหมือนกันนะแล้วก็ได้มีการวีดีโอคอลหาการยินดีเรื่องที่พี่ไอซ์เนี่ยตั้งท้อง
แล้วก็ยังเตอร์ไพรส์อยู่เลยว่าเฮ้ยพี่ท้องสี่เดือนแล้วแต่ทำไมหุ่นยังดีอยู่เลยอะดูสิ
ตอนแถลงข่าวกับตอนนี้เท่ากันน่ะงง ใช่นี่งงมาก
ส่วนเรื่องข่าวดราม่าเนี่ยแซมมี่บอกว่าไม่ได้ยุ่งอะไรเลยนะเพราะคิดว่าพี่สาวเนี่ยเอาอยู่อยู่แล้วแหละ
ตอนนี้เนี่ยก็ลุ้นอยากจะเห็นหน้าหลานลูกครึ่งแล้วว่าจะออกมาหน้าตาจิ้มลิ้มขนาดไหน
อย่าว่าแต่ซัมมี่เลยพวกเราก็ลุ้นนะอยากเห็นมากนะคะค่ะ
ตอนนี้เนี่ยพี่ไอซ์ก็บินกลับมาเมืองไทยแล้วลุยทำงานแบบรัวก่อนที่จะแพลนบินไปคลอดลูกที่บ้านเกิดสามีที่ไหนรู้ไหม

เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสาวแซมมี่กันหน่อยค่ะ
ก็แฮปปี้นะก็ยังไม่ได้คุยกับนางส่วนตัว
แต่คือคุยกับนางตอนที่มีข่าวว่ามีน้อง
เราก็เลยแบบวีดีโอคอลไปคอนแกรสแค่นั้นเอง
พี่ไอก็ไม่ต้องห่วงเลยแฮปปี้ดี
เขาจะไปอยู่รุ่นยาวเลย
เหมือนตอนนี้จะกลับมาแล้วนะคะเริ่มกลับมาทำงานแล้ว
เดือนเรากินข้าวหนึ่งมื้อยังท้องยังใหญ่กว่าเขาแล้ว

พี่ไอเขาแบบหุ่นแบบคือเป็นคนบางอยู่แล้ว
แล้วนางก็ออกกำลังกายหนักด้วยไง
ก็เนี่ยค่ะตัวอย่างที่ดีค่ะ
ก็รอหลานลูกครึ่งเนาะแล้วก็อยากแบบอยากเห็นหลาน

เชื่อว่าพี่ไอซ์แบบเป็นคนที่จัดการอะไรในชีวิตได้ดีอยู่แล้วอะ คือเข้าใจที่แซมมี่ตอบนะ เพราะว่า จริงๆอะชีไอซ์เธออยู่ในวงการบันเทิงมา นาน โดนข่าวมาสารพัดทุกรูป แบบเรื่องแค่นี้รับมือได้อยู่แล้ว ค่ะ จริง อืม ถูกต้องค่ะ คุณผู้ชมเห็นแซมมี่สวยไหมคะ